คุณผู้ชมคะเรายังตามความคืบหน้านะคะ

คือคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย

เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุคนดูแลเนี่ยหายไปเลยนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ
ก็คือเหตุการณ์ที่พระปัสสานักลำอายุแปดสิบสามค่ะ
เป็นพระวัดป่ากุฎน้ำคำอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
ถูกพบเป็นศพที่สระน้ำในวัด
แล้วมือขวากำพระพุทธรูปจนเสียนเกือบหักอะค่ะเสียนหักเกือบเกือบหลุดออกมา
เนี่ยนะคะเราเคยเล่าข่าวไปเรื่องนี้
เราก็ตามความคืบหน้าให้ว่าที่มาพบท่านเป็นศพเนี่ย
ใครเป็นผู้ก่อเหตุเกิดอะไรขึ้นกับท่านกันแน่
กุฏิของพระปัจสาอยู่ห่างจากสระน้ำประมาณร้อยเมตรนะคะ
ก็เป็นจุดที่ชาวบ้านไปเจอไม้เท้าของหลวงปู่
ก็เลยสงสัยว่าหลวงปู่ตกน้ำ
พอนักประดาน้ำงมศพ กลับพบศพห่างจากฝั่งไปประมาณยี่สิบเมตร
นายสมบัติลูกศิษย์ที่ดูแลหายตัวไปค่ะ
คนที่ดูแลหลวงปู่เนี่ยนะ ก็มีพิรุธนะคะ
เพราะว่าพอพบว่าหลวงปู่มรณภาพคนดูแลที่เคยอยู่ด้วยกันใกล้ชิดก็หายไปด้วย
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะก็คือประมาณสักวันที่แปดวันที่เก้าตุลาคม
นายสมบัติเนี่ยมีพิรุธก็เพราะว่าไปรื้อค้นของในกุฏิของหลวงปู่
แล้วก็ไม่ยอมเก็บเข้าที่อ้างว่าจะทำความสะอาด
ชาวบ้านก็เลยคาดว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
ก็คือกลางดึกคืนวันที่สิบตุลาคม
นายสมบัติลูกศิษย์ที่ดูแลหลวงปู่เนี่ยนะคะ
วกกลับมารื้อของในกุฏิแล้วก็ไปเจอพระเครื่องในย่ามของหลวงปู่ปัดสา
คาดว่าแย่งพระเครื่องกันค่ะแต่ว่าหลวงปู่เนี่ยท่านหวงพระนะคะ
นายสมบัติคงจะใช้ไม้เท้าฟาดที่หน้าหลวงปู่
ฟาดที่ศีรษะของหลวงปู่แล้วก็ลากหลวงปู่ไปทิ้งสระน้ำ
แล้วก็เป็นจังหวะที่หลวงปู่คงพยายามคว้าพระมากำเอาไว้ในมือ
แล้วพระที่กำเอาไว้เนี่ยค่ะตอนที่พบศพยังกำอยู่เลยนะคะ
คือหลวงปู่เคยพูดเอาไว้ว่าถ้าตายก็จะตายไปกับพระ
เพราะท่านรักพระเครื่องของท่านมาก จนตีสามนายสมบัติ ขอให้ชาวบ้านพาไปส่ง
นี่นะคะคาดว่าเหตุการณ์มันจะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ วันนี้เราก็เลยตามให้ค่ะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปพบกับนายสวัสดิ์อายุหกสิบแปดเป็นชาวบ้านบ้านป่าติ้ว
จะกลับบ้านที่ชายภูมิตอนนั้นนายสวัสดิ์ก็ตกใจเพราะว่าที่เจอล่าสุดเนี่ยนายสมบัติยังเป็นพระอยู่เลย

ไปหานายสมบัติศึกแล้วนะคะใส่เสื้อลายดอกสีเขียวกางเกงขาสั้นมาหา
แล้วก็สะพายกระเป๋าสีแดงถือกระเป๋าเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าค่ะ
สีขาวอีกใบหนึ่งไปหาด้วยท่าทางร้อนรนแปลก
สวัสดิ์บอกว่า ก็เลยถามนะคะว่ามาจากไหนเนี่ย
นายสมบัติตอบว่ามาจากศรีสะเกดกำลังจะกลับบ้าน
ก็หยิบแบงค์ร้อย บอกว่าไปส่งหน่อยจ้างนายสวัสดิ์ให้ไปส่ง
แต่นายสวัสดิ์บอกว่าโอ้โหมันดึกแล้วมาหาตีสามแล้วอะ
ก็เลยปฏิเสธไป แต่ก็ยอมรับว่าเคยรู้จักกับนายสมบัติมาก่อนนะคะ
ตอนที่ยังเป็นพระที่วัดป่าติ้วแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยนายสมบัติมีพฤติกรรมแปลกอะค่ะ
ชอบไปเรียรายเงินคนนั้นทีคนนี้ทีก็ถูกไล่ออกจากวัด
ป่านนี้มันยกมือไหว ถามให้พ่อไปส่ง พ่อก็เลยไปไป ที่กูมาวนหาใบของนี่เลย พ่อยักพักหนึ่งมันก็สูบยาสูบยาแล้วมันจกเงินลอยออกมา
มันจะจ้างให้ค่าน้ำมันพอ พอเลยไล่หนีบัด ทีมข่าวก็ไปคุยกับนางประนอมศรีหา
อายุห้าสิบเก้าค่ะเป็นชาวบ้านบ้านป่าติ้ว
อีกคนนึงนะคะเราก็พยายามไปหาข้อมูลเรื่องของหลวงปู่
เธอก็เล่าให้ฟังว่านายสมบัติไปหาเธอเหมือนกัน

หอบกระเป๋าเสื้อผ้าไปด้วยแล้วก็ในถุงมีอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะค่ะ
บอกว่าไม่แน่ใจว่าใช่พระเครื่องของหลวงปู่ปัสสาหรือเปล่า
ที่อยู่ในถุงอยู่ในกระเป๋าของนายสมบัตินะคะ
ตอนแรกที่เห็นนายสมบัติก็ตกใจเพราะว่าอ้าวเคยเห็นตอนเป็นพระ
แล้วตอนที่ไปหาเนี่ยคือศึกแล้ว
พอถามนายสมบัติก็บอกว่าก่อนจะมาหาเธอเนี่ยไปหานายสวัสดิ์
ขอให้ไปส่งกลับบ้านที่ชายภูมิ

ก็เลยไม่รู้ว่าเท็จจริงยังไงแต่เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ก็ให้สามีขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่แยกน้ำปลีก
แต่ที่แปลกใจก็คือนายสมบัติบอกว่าจะกลับบ้านที่ชายภูมิ
แต่ตอนที่ขึ้นรถบัสอ้าวนายสมบัติขึ้นรถที่แบบ
มุ่งหน้าไปตัวเมืองอำนาจเจริญนะคะ
วัดเพิ่นบ่ไปส่งเพิ่นให้เงินร้อยหนึ่งมาว่าซั่นเพิ่นว่าอันเพิ่น
เอาถ้าว่าสิเมื่อขอนสิเมื่ออันชัยภูมิคือบ่ไปคือรถปากทางอัน โนนน้ำแท
ผู้ที่ถูกสงสัยมากที่สุดในขณะนี้ก็คือนายสมบัตินะฮะ ก็จะมีภาพก็คือภาพที่ช่วงที่บวชอยู่แล้วก็นี่เป็นอีก
หนึ่งในผู้ที่ถูกสงสัยนะฮะอันนี้คือนายสมบัตินะครับตอนที่ยังบวชอยู่แต่ว่าชาวบ้านบอกว่าตอนที่ไปหา
จะขอให้ไปส่งนู่นส่งนี่เนี่ย คือไม่ได้บวชละไม่ใช่สภาพเป็นพระสงฆ์แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะเป็นสองสามีภรรยา
เข้ามาในวัดนะวัดของหลวงปู่ที่ท่านมรณภาพนะคนก็เอ๊ะใช่หรือเปล่าจะเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับ
เราตรวจสอบไปแล้วนะครับในภาพผู้ชายผู้หญิงสองคนเนี่ยผู้ชายชื่อในเบิ่ม
ในเบิ่มนะฮะอายุห้าสิบปีนะครับผู้หญิงนี่ชื่อนางสาวปุ๋ยอายุสิบแปดนะครับ เขาเป็น
สามีภรรยากันนะแต่ว่าโอ้โหอายุมากกว่ากันเยอะนะครับทั้งคู่มีประวัติเกี่ยว
กับเรื่องของการเสพยาเสพติดนะเสพยาเสพติดหนักจนมีอาการ
ทางจิตประสาทด้วยค่ะตอนนี้นะต้องอยู่ระหว่างการบำบัดรักษา
กินยารักษาของโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ เราได้คุยกับในเบิ่มวัยห้าสิบนะฮะ
ที่เป็นสามีเขาก็ขอพูดแทนภรรยาด้วยเพราะว่าอายุสิบแปดก็ถือว่ายังเป็นเยาวชนอยู่
ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองทั้งสองคนสองสามีภรรยา
โดยบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าที่เห็นในกล้องวงจรปิดในคืนวันนั้นน่ะ
ที่เห็นผมกับเมียเนี่ยคือเขาขี่รถไปขี่รถเล่นในวัดอะ
ตั้งใจว่าจะไปดูพระพุทธรูป ไปดูเรือในวัด ที่เข้าไปกลางคืนเนี่ย
ก็ญาติญาติบอกว่าเป็นเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยยารักษาอาการทางจิตประสาทของทั้งคู่เนี่ย
มันเหมือนกับยาหมด พอตกดึกก็ไม่หลับไม่นอนกัน
คู่นี้เขาพากันขี่รถเล่นเป็นประจำยืนยันว่าเข้าไปในวัดเนี่ยคือ
จอดรถแล้วก็ลงไปดูเรือดูพระอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เห็นกับการมรณภาพของหลวงปู่
ไปก็ไป ดู ดูพระดูอัน รูปปั้นต่างๆนะมีเรือด้วยอ่า
ก็เลยไปแวะแวะแวะตรงนั้นเออ พระตายมัน
ไม่เกี่ยวกับผมนะเราคนบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เขาก็ขอชี้แจงหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับส่วนร่างของหลวงปู่ปัตสานะครับ
วันนี้ลูกชายกับลูกสาวแล้วก็ญาติญาติได้นำร่างของท่านไปบำเพ็ญกุศลที่วัดป่ากุดน้ำคำ
ก็เป็นวัดของท่านวัดที่เกิดเหตุนั่นแหละฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับคุณผู้ชมครับ
ญาติญาติเองก็ไปเก็บของในกุฏิของหลวงปู่นะครับ
ก็มีพระพุทธรูปสององค์แล้วก็พระเครื่องบางส่วนที่ยังเหลืออยู่นะฮะ
เป็นพระเก่านี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ก็ ส่วนเรื่องของ ย่ามพระเครื่องเก่าที่มีมูลค่าเนี่ย
ญาติบอกหายไปนะ คือที่ที่เจอเนี่ยเป็นพระที่ไม่ได้มีมูลค่าอะไรนะครับ
แต่ในย่ามของหลวงปู่เนี่ยจะมีพระเก่าแก่ที่มีค่าอันนี้หายไปนะครับ
ผลการชนะสูตรศพของหลวงปู่ปัตสานะครับ
เรื่องต้นแพทย์ระบุว่าสาเหตุการมรณภาพเนี่ยมาจากการจมน้ำ
ญาติญาติก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าถ้าผลเป็นแบบนี้
แสดงว่า พอคนร้ายทำร้ายหรือว่าตีหลวงปู่แล้วเนี่ย
แสดงว่าพาไปโยนหรือไปผลักลงสระน้ำทั้งที่ยังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่า
จนขาดอากาศหายใจเสียชีวิตจากการจมน้ำก็เลยรอว่าตำรวจเนี่ยจะจับคนร้ายได้เมื่อไหร่นะฮะ ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามจากทางตำรวจสภ.เมืองอำนาจเจริญ
ตำรวจบอกว่าได้สอบปากคำพยานที่เห็นนายสมบัติเป็นคนสุดท้าย
และสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะแล้วก็ไปตรวจสอบประวัติของนายสมบัติ
ปรากฏว่านายสมบัติก็มีหมายจับคดีรักทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดชายภูมิด้วยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะยังไม่เจอตัวนายสมบัติคนนี้ค่ะก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยลำดับแรกเลยนะคะ ครับ